คุณผู้ชมคะมาดูข่าวความเคลื่อนไหวทางการเมืองในบ้านเรากัน หน่อยก็แล้วกันนะคะครับ
วันนี้ถือว่าค่อนข้างฮือฮาพอสมควร เมื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจัดงาน
คือจัดงานในครั้งนี้คุณผู้ชมลองดูสิโอ้โหแดงมาหมดเลย
แล้วที่สำคัญมีการปรากฏตัวของบุคคลสำคัญหลายคนค่ะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตร
คุณผู้ชมลองดูนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูไล่แต่ละคนเลยว่ามีใครมาในงานนี้บ้าง
พรรคเพื่อไทยจัดงานภายใต้ชื่อสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือค่ะ
เป็นกิจกรรมเปิดตัวผู้สมัครเขตภาคเหนือ
จัดที่ไหนที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานะคะ
แกนนำพรรคไปกันครบเลยล่ะแน่นอนว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะคะก็ต้องไป
เพราะเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย
ครับ หัวหน้าพรรคอย่างคุณหมอชลน่านก็ไปนะคะ
และที่สำคัญเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ มีคนในตระกูลชินวัตรมาร่วมให้กำลังใจเพียบ
ไปที่ใครกันก่อนดี คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศอ่านี่เป็นบรรยากาศ
กลองสะบัดชัยไงสัญลักษณ์ของภาคเหนือนะ
ใช่ค่ะก็จะมีกองสะบัดชัยมาแบบนี้อะพูดก่อนละกัน
ก็จะมีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์มา มีคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์มาด้วย
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะก็นี่จะเป็นการเปิดตัวผู้สมัครสสนั่นแหละค่ะ
มีคุณพานทองแท้มาคุณพินทองทาชินวัฒน์ก็มา
ทีนี้เนี่ยก็จะมีไฮไลท์สำคัญที่หลายคนก็น่าจะแปลกใจอยู่พอสมควร
เพราะเป็นการปรากฏตัวนะคะ ภาพมาอย่างคะ
นี่ล่ะค่ะคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรค่ะ อดีตภรรยาของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยอบอุ่นคลึกครื้นท่ามกลางบรรดาคนชาวเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
และประชาชนทางจังหวัดภาคเหนือมาร่วมงานและรอต้อนรับเป็นหมื่นคน
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความคลึกคลื้นจะเห็นว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ย
จะใส่เสื้อแดงกันหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วเสื้อเนี่ยเขาก็มีความหมายนะคะ
เพราะว่ามันก็จะมีสกรีนอยู่ที่เสื้อด้วยนะคะเป็นข้อความว่าครอบครัวเพื่อไทย

ทางด้านของหัวหน้าพรรคค่ะอย่างนายแพทย์ชลน่านค่ะ

จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยเลย
ต้องได้สสสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไปเพื่อไล่ระบอบประยุทธ์

พร้อมประกาศเป็นศัตรูกับพรรคการเมืองสองประเภทค่ะ
คือพรรคที่ชอบไปหาเสียงแล้วแอบอ้างว่าเป็นพรรคเดียวกัน
และกับพรรคที่สนับสนุนเผด็จการ
ดูเดือดพอสมควรเหมือนกัน นะคะ

จากนี้ไปครับก็เหมือนกับเป็นการตีตีกลองลั่น กลอง รบแล้วนะฮะ ตี กลองก่อนอา
การเมืองจากนี้ไปอุณหภูมิก็คงจะร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ